แต่ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ไปถามถามรองนายกนะคะคุณอนุทินก่อนเลย
ก็ได้พูดคุยกับคุณอนุทินคุณอนุทินเนี่ยบอกนะคะ
บอกว่าทางคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติจะมีการเสนอมาตรการ
ยกระดับป้องกันควบคุมโรคต่อที่ประชุมสบค.

เพราะว่าเมื่อวานท่านรองนายกอนุทินประชุมนะคุณ
ประชุมกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วครับ
ประชุมกับหน่วยงานด้านสาธารณสุข
คืองานด้านสาธารณสุขก็ต้องประชุมกันก่อนแล้วก็ต้องสรุปนะ
สรุปงานส่งต่อให้สอบคอชุดใหญ่ให้นายกพิจารณา
เมื่อวานเขาเลยมีการประชุมล่วงหน้ากันไปแล้วนะครับ
ทีนี้มาตรการหลักที่มีการประชุมกันไปเนี่ยนะคะ
ก็มีการหนึ่งข้อแรกเลยคือการปรับพื้นที่
ปรับพื้นที่ทั้งประเทศของเราเนี่ยจะมีอยู่แค่สองสี
คือสีแดงกับสีส้ม
สีแดงเนี่ยคือพื้นที่ควบคุมสูงสุด
มีทั้งหมดสิบแปดจังหวัดก็คือกรุงเทพเชียงใหม่
ชนบุรีสมุทรปราการประจวบสมุทรสาคร
ปฐุมธานีนครปฐมภูเก็ตนครราชศรีมา
นนทบุรีสงขลาตากอุดรธานีสุพรรณบุรี
สะแก้วระยองแล้วก็ขอนแก่น
อันนี้คือที่จะเสนอไปพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง
ส่วนที่เหลือคือสีส้มค่ะคุณผู้ชมมี ห้าสิบเก้า จังหวัดที่เหลือ
เท่ากับว่าถ้าเสนออันนี้ไปแล้วผ่านนะคุณ
มันจะไม่มีจังหวัดที่เป็นสีเหลืองสีเขียวสีขาวอะไรแล้ว
สรุปเหมือนกันว่าทั้งสองสีนี้แยกง่าย
สีต้องระมัดระวัง
ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับเวลาค่ะคุณผู้ชมเวลาร้านอาหาร
เวลาของร้านอาหารเนี่ยนะคะก็เขาก็จะแบ่งเป็น
ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่สีแดงร้านอาหารจะเปิดได้จนถึงสามทุ่ม
ส่วนพื้นที่สีส้มจะเปิดได้ถึงห้าทุ่ม
แต่ทั้งสองพื้นที่ที่เหมือนกันเลยก็คือห้ามขาย
ห้ามดื่มสุราในร้านเด็ดขาด นะอัน นี้คือเรื่องของร้านอาหาร อืม ครับ
ส่วนมาตรการอื่นทั้งพื้นที่สีแดงพื้นที่สีส้มเนี่ย
ก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันทุกจังหวัดค่ะเอาอย่างเช่นอะไรบ้าง
ปิดสถานบริการพวกผับบาคาราโอเกะอาบอบนวด ปิดเลยใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือปิดในสี่สิบกว่าจังหวัด

แต่ถ้าทั้งสองสีถูกปิดก็เท่ากับปิดทั่วประเทศแหละ
ใช่ห้ามขายสุราห้ามดื่มในร้านอาหารทุกจังหวัด
แล้วก็งดการเรียนการสอนก็คือไปสอนออนไลน์
แต่ว่าจริงๆช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ ก็น่าจะกระทบไม่มากแล้วก็งดงานเลี้ยงงดสังสรรค์ทุกประเภทยกเว้นจัดงานในครอบครัวเล็กๆงดกิจกรรมที่รวมตัวกันมากกว่าครับ
รวมถึงปิดบริการสวนสนุกและเครื่องเล่นในห้างสรรพสินค้า
ส่วนเรื่องของการออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิลล์

เดี๋ยวบ่ายนี้สบคประชุมพิจารณาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
คุณอนุทินเปิดเผยออกมาอย่างไร
ฟังจากปากของคุณอนุทินแล้วกันนะฮะ
นี่คือข้อเสนอที่จะเสนอสู่สบคพรุ่งนี้นะครับ
คิดว่า ในเบื้องต้นก็คงขอแค่สิ้นเดือนเมษายน

สัปดาห์ครับ เรายังไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์นะครับ แต่ว่ามีห้ามเดินทางในจังหวัดปลายทางอะไรบ้างไหมคะ
อันนี้ไม่ได้มาเป็นการล้มล้างประกาศเดิมที่มีอยู่นะครับ

ข้อปฏิบัติเดิมที่มีอยู่เป็นการ เสริมเข้ามาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น
ได้ยินใช่ไหมฮะข้อความสำคัญที่รองนายกรัฐมนตรีสื่อสารออกมา
ก็บอกว่าข้อเสนอที่จะเสนอให้สบคเพื่อบังคับใช้
จะบังคับใช้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้
และยังยืนยันว่ายังไม่ใช่การล็อกดาวน์
แต่ต้องการควบคุมการแพร่ระบาดหลังสงกราน

หากสามารถควบคุมได้ถึงสิ้นเดือนนี้
และสถานการณ์กลับมาดีได้ในเดือนหน้า
ก็จะต้องอันนี้ผ่อนคลายต่อนะฮะใช้เป็น มาตรการระยะสั้นนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปถามนะครับ
รองนายยกรัฐมนตรีอีกท่านด้านกฎหมายก็คือนายวิศนุเครืองาม
เกี่ยวกับเรื่องของการประกาศใช้ทั้งพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อ
นะครับ คือนายวิษณุเนี่ยตอบคำถามเรื่องนี้บอกว่า
ส่วนตัวยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยนะครับต้องรอที่ประชุมของสบคก่อนว่าจะเสนอในประเด็นนี้หรือไม่
แต่มองว่ายังไม่เห็นความจำเป็นเท่าไหร่นัก
การใช้มาตรการยกระดับพื้นที่สีต่าง
ยังถือว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุด
ที่จะนำมาใช้ได้ในขณะนี้นะครับ
แต่ก็ยอมรับว่าฝ่ายหมอฝ่ายสาธารณสุข

ให้ใช้มาตรการที่เรียกว่าเข้มแข็งรุนแรงและเด็ดขาด
แต่ทางฝ่ายเศรษฐกิจก็ประเมินกันนะครับ

โดยเฉพาะช่วงหลังสงกราน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ว่าจะมีความสัมพันธ์กับมาตรการ
ที่จะบังคับใช้ใหม่กันอย่างไรนะครับ
ทีนี้ก็สุดท้ายแหละฮะ
รองนายยกวิศนุก็บอกว่ารอรอแล้วกันนะ
รอการประชุมสอบคอชุดใหญ่ช่วงบ่ายนะครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ
พอหลังจากออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ไทยรัฐก็แน่นอนต้องรายงานเรื่องนี้นะคะ ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดเอาจริงนะคุณ
ตอนแรกมันก็เหลืออยู่ไม่กี่จังหวัดใช่ไหมที่เป็นสีขาว
อย่างยาลาก็เป็นจังหวัดที่โอ้โหครองแชมป์มาอยู่นานนะ

คือไม่มีผู้ติดเชื้อนะฮะกำแพงยังแข็งแรงดี
แต่ตอนนี้กำแพงพังทลายแล้วเหมือนกัน

เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อสองรายนะคะ
แปลว่าณตอนนี้คือทั่วทั้งประเทศ
ไม่มีจังหวัดไหนแล้วที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ
นี่ค่ะทีนี้พอเรารายงานข่าว
คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันคุณผู้ชม
เมื่อถึงจุดหนึ่งความตื่นเต้นของคนว่าคนนั้นคนนี้ติดเชื้อ

แต่ว่าคนจะมาโฟกัสมากขึ้นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน
ว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้รับวัคซีน

ทั่วถึงเมื่อไหร่นะคนไทยทุกคนจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะฮะ
ทีนี้เรื่องนี้ต้องดูความคืบหน้านะคะ
สอบถามจากทางนายแพทย์เฉวตสรรนามวาดรักษาราชการแทน
อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าตอนนี้มีคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ย
สะสมนะนับตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงสิบสี่เมษายน
มีคนได้รับวัคซีนไปแล้ว ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด โดส
ในจำนวนนี้ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าโดส
แบ่งนะแบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งจำนวน ห้าแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ราย
และคนที่ได้รับวัคซีนครบทั้งสองโดสตามเกณฑ์แล้วเนี่ย
มีอยู่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย
คุณผู้ชมนี่ถือว่าเร็วกว่าที่คาดการณ์ไว้นะคะ
แล้วยืนยันด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าตัวเลขการฉีดวัคซีน ห้าแสน
โดสในขณะนี้ไม่ได้ช้าเกินไป
เพราะว่าวัคซีนที่ไทยได้มาก็มีจำนวนจำกัด
ที่ตอนนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
ก็คือเรื่องวัคซีนเรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเตียงในการรองรับผู้ป่วย
เดี๋ยวไล่เรียงไปทีละเรื่องกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม
เรื่องแรกเนี่ยก็คือกระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะเรื่องของวัคซีนนะ
มีประสิทธิภาพสูงมีความปลอดภัย
ประชาชนสามารถฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน
แล้วก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันของตัวเองได้
ตอนนี้ฉีดให้กับประชาชนในทุกจังหวัดตามเป้าหมายแล้ว
อีกหนึ่งล้านโดสออกไปเพิ่มเติม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจทางห้องปฏิบัติการและเอกสาร
อันนี้คือเรื่องแรกส่วนเรื่องที่สองล่ะคะ

เรื่องที่สองก็ดูเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น
จะจัดการกันอย่างไรดีนะครับ
สถานการณ์โควิดสิบเก้าในไทยเขาบอกว่าขณะนี้
จำเป็นต้องลดการเคลื่อนที่ของบุคคล
ต้องปิดสถานที่เสี่ยงงดกิจกรรมการรวมกลุ่ม
เน้นปรับพฤติกรรมส่วนบุคคลนะครับ

ที่อาจจะลดลงมาได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนต่อวันนะครับ
อันนี้คือเรื่องที่สองเรื่องของการลดจำนวนผู้ติดเชื้อ
ส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่องของจำนวนเตียงในการรองรับผู้ป่วยนะครับ
การบริหารจัดการเตียงนั้นยืนยันว่ามีเพียงพอในการรองรับผู้ติดเชื้อนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
โดยจะมีการจัดเตียงรองรับทั้งจากสารพยาบาลและโรงแรมแบบฮอสพิเทล

รวมทั้งโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงกลาโหม
มีการเตรียมโรงพยาบาลภาคสนาม
แล้วก็กรมการแพทย์ก็เตรียมเปิดฮอสพิเทล
ซึ่งจะรองรับได้อีก สี่ร้อยห้าสิบ เตียง
และโรงพยาบาลประมาธิบดีเตรียมเปิดฮอสพิเทลอีกสองแห่ง

ส่วนนี้ที่ธรรมศาสตร์เขาก็เปิดกันไปนะครับ

ธรรมศาสตร์เขาบอกว่าตอนนี้เหลือที่ว่างอยู่อีก

แต่เขาบอกว่าหลังสงกรานน่าห่วงว่าจะมีผู้ติดเชื้อ
ถูกส่งตัวมารักษาที่นี่โรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์
ห้องอาจจะเต็มก็ได้นะครับ
สำหรับกรุงเทพมนาคมได้มีการเพิ่มโรงพยาบาลสนาม

แล้วก็เตรียมเปิดที่บางกอกอารีน่าอันนี้จะเป็นจุดใหญ่เลยนะฮะ
ก็จะรับได้อีกถึง หนึ่งพัน เตียงนะครับ
ใช่ทีนี้พูดถึงตัวเลขการแพร่ระบาด
ที่เราเห็นข่าวว่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
นี่คือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วที่ยอดพันกว่า
ทีนี้มันกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์
ทรัพยากรของโรงพยาบาลก็มีอยู่จำกัดด้วยนะคะ
โรงพยาบาลขนาดใหญ่หลายแห่งเขาก็เลยประกาศ
งดรับผู้ป่วยนอกงดรับผู้ป่วยใหม่รวมถึงงดผ่าตัด
ยกเว้นนะเฉพาะคนที่ต้องผ่าตัดแบบเร่งด่วนฉุกเฉิน
อย่างที่โรงพยาบาลที่งดรับผู้ป่วยนอกงดผ่าตัด
กรณีเร่งด่วนฉุกเฉินไปจนถึงสามสิบเมษายนนะคะ
โรงพยาบาลสิริราชก็ประกาศขอให้ผู้ป่วยไม่เร่งด่วน
เลื่อนนัดหรือว่าตรวจทางไกลโดยจะให้บริการ
เฉพาะ กรณีเร่งด่วนฉุกเฉินเท่านั้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
อันนี้เราขึ้นหน้าจอให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม
คือโรงพยาบาลเขาก็ต้องมีมาตรการเหมือนกันนะครับ
ถ้าไม่ใช่ผู้ป่วยเร่งด่วนไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉิน

นะครับนี่เขาก็ต้องรับแต่เฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นนะฮะ

ทั้งพวกจุฬาสิริราชราชวิถีอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ

เขาประกาศไม่รับผู้ป่วยใหม่เอาเว้นกรณีเร่งด่วนฉุกเฉิน
งดผ่าตัดและหัตถการที่ไม่เร่งด่วนไปจนถึง สิบแปด เมษา
สถาบันบำราชนราดูนก็ขอให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินอาการหนัก
และให้บริการฉีดวัคซีนตามกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดไว้เท่านั้น
รามาค่ะก็ขอให้ผู้ป่วยที่ไม่เร่งด่วนเนี่ย

ลดการผ่าตัดลดบริการผู้ป่วยนอกชั่วคราวนะคะ ครับ

เดี๋ยวเราก็จะมีรายงานแทรกอยู่ในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรา